ปิดท้ายด้วยความดุเดือดแล้วก็เล้าใจเหมือนเดิม
คนที่เป็นโรคหัวใจเนี่ยหลับตาฟังแต่เสียงผ้าก็พอ
มุมน้ำเงินเนี่ยเพชรสันติแต่ว่าตอนนี้เดินชวนทะเลาะอย่างเดียวเลย
ไม่เห็นจะสันติเหมือนชื่องัดศอกขวางัดศอกซ้ายเข้าไป
โอ้โหมุมแดงครับฟ้าลิขิตโดนเข้าไปนี่กลางตำรา
รับทันหรือเปล่านี่เลือดท่วมหน้าเลย
ทีมงานต้องคัดแล้วก็วาสลินโปะเอาหน่อย
หมัดซ้ายลำตัวเดินเข้ามาหลอกจะแทงเข่า
แล้วโอ้โหงัดซ้ายดอกนี้หงายท้องไปเลยครับ
ลุกขึ้นมาไหวไม่ไหวดูภาพช้าอีกครั้งครับ
จังหวะศอกซ้ายกระแทกเข้าไป ลอยละล่องครับ
ถึงก็ต้องดมยาเลยล่ะ โอ้โหโดนหลายขนาดเหลือเกินครับวันนี้ครับ
แล้วยังโดนศอกซ้ายอีกโอ้โหไม่แคล้วครับ
ลุกขึ้นมาโดนแข้งซ้ายยังสู้ต่อ
แล้วก็โดนงัดศอกซ้ายดอกสุดท้ายเลิกเลยครับ
วยคู่นี้จบยกสี่เอกชุมพรรายงานครับ